วันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับนำคณะรัฐมนตรีรวมทางผู้นำเหล่าทัพ
เข้าไปอวยพรปีใหม่นะครับต่อพลเอกเปรมติรสุรานนท์
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับโดยพลเอกเปรมก็อวยพรกลับมาครับ
บอกว่าขอให้ท่านนายกรวมทั้งพลเอกประวิทย์นั้นมุ่งมั่นทำงานต่อไป
ยิ่งทำงานหนักมากเท่าไหร่ประชาชนก็จะมีความสุขมากเท่านั้นครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ข้าราชการทหารตำรวจเข้าไปอวยพรปีใหม่
ผลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองค์คมนตรี

ใหม่ครับโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวอวยพร

ผลเอกเบรมก็กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์รวมไปถึงคณะรัฐมนตรี
และผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกคนครับที่
ยังระลึกถึงซึ่งตนเองรู้ว่าทุกคนนั้นทำ
งานเหนื่อยมากแต่ยิ่งเหนื่อยความส
เร็จก็จะมากขึ้นและขอให้พล
ประวิทย์และรองนายกทั้งหมดช่วยงานนายกรัฐ
นตรีอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์สุขของประ
ชาชน หากเหนื่อยขอให้หยิบพระ

เก้า ขึ้นมาดูจะรู้ว่าพระ
พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ทำต่อไปให้ได้ครับ

แล้วก็รองนายกทั้ง

พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เหลือนายก
พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

พลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรยุจจันทร์โอชานายก

ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เข้าไปพูดคุยกับพลเอกเปรมเป็นการส่วนตัวภายในบ้านพักสำหรับบรรยากาศการเข้าอวยพรก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับ
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างเข้มงวดโดยมีการติดป้ายข้อความห้ามให้ผู้ติดตามทั้งในและนอกเครื่องแบบพกอาวุธเข้าไปในบริเวณบ้านสี่เสาเทเวศครับ